วันนี้ภรรยาของรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้ามาร้องสื่อค่ะ
บอกว่าเธอนั้นขึ้นเครื่องบินของสายการบินนกแอร์
แล้วเธอก็บอกพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินว่าเดี๋ยวเวลาจะลงเครื่องเนี่ย
ขอรถวิวแชร์หรือว่ารถเข็นหน่อยได้ไหมเพราะว่าเธอน้ำในหูไม่เท่ากัน
กลัวว่าจะวิงเวียนศีรษะแต่ปรากฏว่าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน
เชิญให้เธอลงจากเครื่องแล้วก็จ่ายเงินคืนให้
พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินอ้างว่าขอใบรับรองแพทย์
แต่ว่าเธอไม่มีใบรับรองแพทย์ให้ก็เลยไม่มั่นใจในความปลอดภัย
สำหรับการเดินทางบนเครื่องบินก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเธอเอง
ก็เลยไม่ให้เธอขึ้นเครื่องบินนั่นเองนะคะ
พลตำรวจรีชูรัฐปานเง่ารองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแบบนี้ค่ะว่า
ภรรยาก็คือนางยศวดีปานเง่าอายุห้าสิบสี่ปี
ถูกเจ้าหน้าที่ของสายการบินนกแอร์เชิญลงจากเครื่องบินที่สนามบินดอนเมือง
ระหว่างจะเดินทางไปจังหวัดอุดรธานีเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
นางยศวดีก็ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์แบบนี้ค่ะว่า
ก่อนหน้านี้เนี่ยไปเยี่ยมญาติที่โรงพยาบาลสิริราช
แล้วเธอก็เวียนหัวก็เลยให้คุณหมอตรวจร่างกาย
คุณหมอบอกว่าเธอเป็นโรคน้ำในหูไม่เท่ากัน
ให้นอนโรงพยาบาลสองคืนแล้วก็อนุญาตให้กลับบ้านได้
คุณหมอบอกว่าโรคนี้ขึ้นเครื่องบินได้
แต่ระหว่างเข้าไปนั่งในเครื่องบินเนี่ย
ก็บอกพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินว่าเธอมีอาการเวียนหัวนะ
เตรียมรถเข็นหรือว่าวิวแชร์ให้หน่อย
แต่ว่าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินบอกว่า

แล้วกัปตันก็ไม่อนุญาตให้ขึ้นเครื่องแล้วก็ขอคืนเงิน

แล้วก็บอกว่าตอนที่เกิดเหตุการณ์บนเครื่องบินเนี่ย

แล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้เครื่องบิน

สามครั้งแล้วที่เราจะกลับ เอ่อ
นั่งแล้วสักครู่หนึ่ง
นักงานเขาก็ไปไปเชิญเราบอกว่าคุณ
ไปไม่ได้นะคุณต้องลงไป เราก็เลย
บอกว่าเราไม่ลงทำไมต้องให้เราลงล่ะเขาก็บอกว่ามันเป็นกฎของการบินให้ไปไม่ได้แล้วบอกว่าแล้วเราไม่เห็นไม่เห็นเขียนขึ้นป้ายอะไรไว้เลยอะว่าคนเป็นโรคอะไรเป็นโรคอะไรขึ้นเครื่องไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วเราก็หายแล้วแล้วหมอก็อนุญาตให้เรามาไป
คุณผู้ชมคะทีนี้มาดูทางฝั่งของสายการบินนกแอร์กันหน่อย
เขาก็มีการออกแถลงการออกมาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
ทางนกแอร์บอกว่ามีความจำเป็นต้องยกเลิกการเดินทาง
ของนางยศวดีปานเง่าเนื่องจากว่าผู้โดยสารได้แจ้งลูกเรือ
ในขณะที่เครื่องยังไม่ออกเดินทางว่ามีอาการน้ำในหูไม่เท่ากัน
ลูกเรือก็เลยปฏิบัติการตามหลักมาตรฐานความปลอดภัย
ก็คือขออนุญาตตรวจสอบเอกสารใบรับรองแพทย์
เพื่อยืนยันว่าผู้โดยสารสามารถเดินทางโดยเครื่องบินได้อย่างปลอดภัย
แต่ว่ากรณีนี้ตัวคุณยศวดีไม่มีเอกสารใบรับรองแพทย์มายืนยันค่ะ
แล้วก็ไม่ยอมที่จะลงนามรับรองการเดินทาง
กัปตันผู้ควบคุมอากาศยานก็เลยตัดสินใจว่า
ต้องยกเลิกการเดินทางของคุณยศวดี
เพราะว่าต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้โดยสารในระหว่างการเดินทางเป็นสำคัญค่ะ